ตุการณ์นี้เมาแล้วขับ
เมาแล้วขับจบไม่สวยแน่นอน
คนขับรถสิบล้อเมาแล้วขับครับ
แล้วเหล็กที่มันยืดออกไปจากนอกตัวรถ
มันไปฟาดเอามอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงอายุหกสิบปี
เสียชีวิตลูกสาวเธอรับไม่ได้ฮะ

ตอนแรกนึกว่าเหล็กยื่นจากข้างหลัง

ตรง แล้วโอ้โหนี่โดนหลังหัวเขา
โอ้โหแสดงความเสียใจด้วยจริงเลยอะค่ะ
เหตุเกิดไม่คาดคิดหกโมงเย็นสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
คนขับรถสิบล้อห้อมาด้วยความเร็วสูงเลยอะ
อยู่หน้าโรงพยาบาลไซน้อยนะครับ

เหล็กมันโผล่ออกมาครับด้านข้างนะฮะ
แล้วก็ฟาดหัวนางคำพิษชอบสารอายุหกสิบปีฮะนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาทางตรงแล้วก็ล้มลงกลางถนนเสียชีวิตครับ
บอกว่าเสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะกับหน้าอกเธอฉีกขาด

เพราะดีนะพนักงานส่งอาหารขี่รถตามขี่รถตาม
จนไปนำตัวส่งตำรวจสพไซน้อยได้โอ้โหพี่เขาใจดีจริง
ผลการตรวจร่างกายพบว่าปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดครับ

นางสาวปัธมาพรหอมไทยสม
อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิต
เล่าทั้งน้ำตาเลยบอกแม่จะกลับถึงบ้านอยู่แล้ว
มาเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตซะก่อน
คนเมาแล้วขับไร้จิตสำนึกเธอบอกนะ
เรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะ
ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีก
ขณะที่นางรัตนพรหอมไทยสม
อายุยี่สิบปีมาที่เกิดเหตุมาเชิญดวงวิญญาณนิมนต์พระมานะครับ
มาประกอบพิธีนี่แหละฮะหลังเกิดเหตุเธอบอก

แล้วเหล็กอะก็เลยล่วงลงมาด้วยแล้วก็ไปโดนคนอื่นค่ะไม่โดนคนนะคะเหมือนไปโดนรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนนึงเกือบโดนแล้วเขากระโดดหลบทัน แล้วตอนนั้นแม่เราขับรถ
ไซใหญ่ อ่าซื้อซีของซีเจค่ะ อ๋อ ใช่หนูแค่อยากให้เป็นอุทาหรณ์ใช่
แล้วก็หนีตอนแรกหนี
ด้วยใช่ไหมใช่ค่ะหนีอันนี้คนรอบข้างนะคะบอกว่าหนีแล้วเขาบอกว่าพวกพี่แก๊ปไปจับมา
นางสาวกระหนกวันสายกระสุนอายุสามสิบเอ็ดปี
ขายน้ำอยู่แถวนั้นนะฮะเล่าบอกว่าเห็นแล้ว
รถบรรทุกรถแบ็คโฮแล้วก็มีเป็นรถตีนตะขาบอะนะ
ที่มีลักษณะแบบขึ้นจากท้ายรถได้นะครับ
เห็นแล้วมีเหล็กหล่นมาด้วยแล้วรถจักรยายนก็ถูกฟาดเข้าไปครับ

เขาก็เลยหยุด
มันไม่มีรถมาเลยแล้วก็มีรถเก๋งสีดำอะจอดอยู่ตรงนี้คันนึง แล้วก็เลยชนท้ายรถเก๋ง มันก็เลยหยุด หยุด

คุณผู้ชมอยากดูไหมว่าจุดที่ชน

เป็นเหล็กที่ยื่นออกมาจากนอกตัวรถ
เป็นลักษณะคล้ายกับบันไดที่จะใช้ปีนขึ้นไปบนหลังรถน่ะ

แล้วยื่นออกมาน่ะมอเตอร์ไซค์ก็โดนเนี่ย
อย่าว่าแต่มอเตอร์ไซค์หรือรถอื่นก็โดน
แต่อันนี้ผิดกฎหมายนะคุณคือยื่นออกมาแบบนี้ไม่ได้นะ

ล่าสุดครอบครัวเพิ่งจะเก็บกระดูกผู้เสียชีวิตไปวันนี้นะครับ
หลังจากทำพิธีชาปนกิจเมื่อวาน
ส่วนเรื่องคดีเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะเจรจาเรียกค่าเสียหายกันนะครับ
คนก่อเหตุเป็นลูกจ้างนะฮะ
ขับสิบล้อเจ้าของรถสิบล้อบอกขอต่อลองเหลือล้านสองได้ไหมนะฮะ
คือเจ้าของรถบรรทุกเนี่ยจะจ่ายแค่ห้าแสนที่เหลือบริษัทจะจ่ายนะครับ
แต่ตอนนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
จิตใจฉันไม่มีเวลาคุยกับคุณเรื่องนี้ฉันเสียแม่ไปทั้งคนนะฮะ
แล้วเธอบอกว่าอยากให้เป็นศพสุดท้ายของเมาแล้วขับ
ซึ่งมันก็เป็นเพียงวาธกรรมนะครับถ้าคนยังไม่รับผิดชอบตัวเองแบบนี้
ฝากตำรวจฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฝากต้นสังกัดจริง ๆ นะคะ ครับ